เอาพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของอุบัติเหตุ
คำว่าอุบัติเหตุเนี่ยถามว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่เรารู้ไหม

ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาเป็นกู้ภัยนะคะ

ล้อรถยนต์มาจากไหนไม่รู้แต่เขาคุมสติได้ดีมากดูคลิปค่ะ
โอ้โหมายังไงอะมายังไง
รู้แค่ข้ามเลนมาแต่มาจากไหน อืม

นี่จังหวะดีจังหวะว่าล้อรถอยู่บริเวณล่างข้างล่างพอดีนะคะ

อันนี้เป็นภาพนะคะจากกล้องในรถ
เดี๋ยวนี้เขามีกล้องในรถนะ กล้องในรถของคุณธนกฤษคล้ายแก้วอายุสามสิบหกปีใช่ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจกู้ภัยอายุทยาค่ะ
จะเห็นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นรวดเร็วมากประมาณไม่เกินสามวินาทีค่ะ
จังหวะที่เขาขับรถอยู่เนี่ยนะคะมีล้อรถน่าจะเป็นล้อรถบรรทุกด้วย
เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่กระเด็นข้ามเกาะกลางถนนมาเลยค่ะ
สวนเข้ามาปะทะที่ด้านหน้ารถเขาอย่างแรงแรงขนาดไหนแรง
จนถึงขั้นถุงลมนิรภัยเนี่ยมันโผล่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ
แต่ว่าคนขับบังคับรถได้ดีค่ะให้อยู่ในเลนส์ของตัวเอง

ขณะที่ล้อรถหลังจากที่มากระทบฝากระโปรงแล้วนู่นค่ะ
มุมซ้ายนิดนึงอะค่ะไปอยู่กลางถนนเลนกลางค่ะ
ปุ้งเข้ามาแล้วแล้วเขาไม่สายอะค่ะพวงมาลัยไม่สาย
มันจะทำให้เกิด อุบัติเหตุอ่า แล้วโชค ดีที่ข้างหลังรถเขาเหมือนจะเบรกทันใช่ไหม ใช่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้เองนะคะ
ที่ไหนถนนวิภาวดีรังสิตขาออก
คุณธนกฤษเนี่ยเขาเล่าให้ฟังตอนนั้นขับรถจากกรุงเทพจะกลับบ้านที่อยุธยาจะไปรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไปโรงพยาบาลสนามก็คืองานของเขาอะนะคะ
พอถึงช่วงนี้ประมาณดอนเมืองค่ะ
โอ้โหมาจากไหนไม่รู้ค่ะพุ่งตรงมาปุ้ง
เขาบอกว่าเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ
แต่เขาก็ควบคุมสติไว้ได้ค่ะ
แต่ฝั่งตรงข้ามเรามองไม่เห็นว่ามีรถบรรทุกยังไงบ้าง

แต่ว่ารักษณะล้อนี่ก็คือเป็นล้อรถ รถบรรทุกนั่นเองนะคะ รถบรรทุก
ตัวคุณธนกฤษเองนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ก็คือจากรอยกระแทกนะคะที่แขนจะมีรอยเขียวช้ำ
บอกว่าโอ้โหท่านล้อมาที่ตรงเข้ามาที่กระจกหน้าคนขับพอดี
เขาบอกว่าเขาอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ

เป็นรถสิบล้อบรรทุกทรายวิ่งอยู่ในเลนฝั่งตรงข้าม
เป็นล้อของรถ บรรทุกสิบล้อครับบรรทุกทราย

หลุดกระเด็นออกมาสองล้อแต่ข้ามมาฝั่งฝั่งฝั่งผมแค่ล้อเดียว
พอหลังจากนั้นแล้วเจ้าของรถสิบล้อเนี่ยเขารู้ไหมว่ารถล้อเขาหลุด
รู้ครับรู้เขาวิ่งลงมาถามและให้ความช่วยเหลือครับ
ฝากถึง ผู้ขับขับขี่รถ ทุกชนิดครับรถใหญ่รถเล็กครับ
ก่อนออกเดินทางผมอยากให้ตรวจสอบอุปกรณ์ส่วนควบของรถ ก่อนเดินทางครับ
เพราะถ้าหากมันเกิดขึ้นมาแล้วมัน มันถ้ามันรุนแรงครับมันอาจถึงชีวิตได้ครับ
ส่วนสภาพด้านหน้าของรถของคุณธนกฤษอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ย
พังยับเนี่ยค่ะพังยับเยินแบบนี้เลยนะคะและจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแหมก็มีคนตาดีเนาะ
บอกว่ามันมีสิ่งที่เอ๊ะไปคล้ายกันด้วยความบังเอิญ

ระหว่างรถบรรทุกกับรถกระบะของคุณธนกฤษเนี่ย

นี่กระบะเป็นสามสี่หนึ่ง รถบรรทุกเป็นสี่หนึ่งสี่ บังเอิญวันได้เหมาะเจาะพอดี ใช่ บังเอิญค่ะบังเอิญ เออ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามสิบเอ็ดนะคะเพราะฉะนั้นก็มีเวลาอีกหนึ่งวันนะคะ
เขาบอกว่าบางทีเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นมันจะมีเรื่องดีแฝงอยู่
อาจจะอาจจะ หวังว่าอย่างนั้นนะฮะช่วงนี้ต้อน